กลับมาเบรกนี้ค่ะถามคุณผู้ชมว่าหิวกันไหมคะพลอยหิวไหมคะ

ถ้าหิวค่ะไปดูข่าวนี้พร้อมกันเพราะว่าไม่รู้คุณจะหิวกว่าเดิม
หรืออาจจะหายหิวก็ได้นะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะ
หล่อเขามีเสน่ห์ด้วยการเข้าครัวทำกับข้าว

คุณผู้ชมค่ะและยิ่งถ้าทำกับข้าวเอาใจแฟนเขาด้วยแล้วก็สิบสิบสิบค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกนะคะหล่อฟ้าประธานพี่โดมปกรณ์ลำค่ะ
ไม่ได้มีดีแค่เสียงเพลงเล่นละครเก่งทำกับข้าวก็เก่งนะจ๊ะ
โดมปกรณ์ลำเข้าครัวไปเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
เติมความหวานให้กับชีวิตคู่สวมบทเป็นเชฟ
แนม ผัดให้ภรรยาสาวคนสวยให้น้องเมทัลกิน
ค่ะแล้วพี่โดมนี่นะบอกเลยว่าเตรียม

ทุกอย่างหั่นพงหั่นผักลงมือผัดเองโดยมีน้องเมทัลคนสวยนะคะเป็นลูกมืออยู่ข้างๆในระหว่างที่ทำไป
พี่แจ๊คเห็นไหม เขามี กำลังใจ เดี๋ยวก็ จุ๊บนิดจุ๊บหน่อยจะ เสร็จจะได้กินกันไหมข้าว ผัด เนี่ยจานเนี้ยเออนี่เป็นไง เออ้ ข้าวผัดไม่ต้องเติม น้ำตาลเพราะว่าหวานขึ้น ตากันไปแล้วจ้า เดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็หอม อะ เออ เอออะหอมอีกแล้วเนี่ย โอ๊ยนี่ อะหอมอีกแล้วหอมอีกแล้วโอ๊ยตายโอค่ะ อืม โอ้

ลีลาการทำนี่ละเมียดละมัยสุดพิถีพิถันมากเวอร์

มีทั้งแบบสลัดแบบรักสุขภาพแบบที่เชอรี่ชอบเลย
ใครอยากดูแลเรื่องรูปร่างอะไรแบบนี้นะ
ต้องหาเคล็ดลับจากหมอโอ๊คแล้วนะคะอย่าโยนมาแบบนี้อีกนะ
เชอรี่เป็นคนชอบกินสลัด แล้วก็ชอบกินข้าวแล้วก็ชอบกินส้มตำ แล้วก็ ชอบกินหมูทอด หมูชอบมาก ต้มเสร็จแล้วจะนุ่ม แล้วนะครับ เดี๋ยวตักใส่ ภาชนะจริงการเตรียมกับข้าวเองก็จะเป็น ยังไงต่อหมอโอ๊ค
หมอโอเอาเป็นว่าหมอโอก็ทำกับข้าวอร่อยดูแลสุขภาพทั้งครอบครัวค่ะ ดูภรรยาเขาสิผอมแล้วเดี๋ยวนี้พี่โอปอเนาะ ใช่ ปอดูแลตัวเองดีมาก

ไม่ไหว อย่างนี้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะคะ
เกล้ารอยสักแต่คุณผู้ชมเมนูหลักที่เขาทำมัดเกล้าจริงๆเธอ โอ้โห ตำครกตำสากโอ้โห อ๋อมัดเกล้าใจ
แซ่บจริง ๆ นะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเอาใจสาวๆ ตอนนี้เขาโสดไงเขาต้องหัด
ค่อยได้รู้ว่าคุณแบงค์เขาทำส้มตำแซ่บมากจริง